ที่อุดร อันนี้น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สเนี่ยเป็นเด็กชายวัยห้าขวบครับท่านผู้ชมครับ
หายไปเมื่อบ่ายเมื่อวานนี้วันนี้ก็หากันนะหากันทั้งวันก็ยังไม่เจอ
รวมแล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานด้วยก็สองวันแล้วนะสองวันแล้วนะครับ
วันนี้ทางบ้านนะครับก็ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อที่จะเปิดทางให้เจอน้องเฟิร์ส
เรื่องราวความเป็นมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ไปดูทางบ้านของน้องเฟิร์สที่เขาทำพิธีกันก่อน
นี่ฮะก็ต้องทำทุกอย่างแล้วครับ
จริงค่ะก็ทุกทางอะขอให้ เจอเถอะ ใช่
คือเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันหาไปทางหนึ่ง

เมื่อบ่ายเมื่อวานนี้นะ
บ้านของน้องเฟิร์สเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ที่ตำบลกู่แก้วอำเภอกู่แก้ว
น้องเฟิร์สเด็กชายปรมินปาธวาส
อายุห้าขวบ ออกไปกับปู่นะ
ปู่ชื่อปู่บุญเสริมเนี่ยเพื่อน
เพื่อนแถวบ้านก็มาช่วยกันดูตามหากันหมดเป็นห่วงกันหมดอะ
เมื่อวานนี้เฟิร์สไปกับปู่บุญเสริมปู่อายุห้าสิบสาม
ไปหาปูที่ทุ่งนากันนะครับ
แล้วทีนี้ พอหาปูหาปูกันอยู่
ปู่ก็ตะโกนบอกหลานบอกส่งเสียมมาให้หน่อย
ตามที่ปู่เล่าให้ฟังนะคุณปู่บุญเสริมบอก
แต่น้องเฟิร์สส่งมาด้วยการโยนมาให้
ปู่ก็เลยดุนะปู่บอกว่าปู่ก็ดุหลานไป
แล้วก็พูดออกไปคงตามภาษาปู่
บอกว่าเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวจะเอามึงตายอย่างนี้

หรือว่างอนปู่หรือเปล่า
บอกว่าตอนนั้นก็คือเห็นหลานเนี่ยวิ่งออกไป
จากทุ่งนาที่ไปหาปูกันนะฮะ
วิ่งไปกับสุนัขตัวหนึ่ง คงมีหมามันเดินตามมาด้วย
จากนั้นคือปู่ก็ไม่ได้ตามนะ

คือน้องเฟิร์สเนี่ยเขาอยู่กับปู่บ้านปู่

ใช่แต่ปู่บอกว่าน้องเฟิร์สวิ่งไปเนี่ยเหมือนกับวิ่งไปทางทางเข้าหมู่บ้าน
ก็เลยคิดว่าน้องเฟิร์สวิ่งกลับบ้าน

ก็ถามพ่อของเฟิร์สก็คือลูกชายตัวเองอะ
ถามว่าอ้าวแล้วเฟิร์สล่ะ
พ่อก็บอกว่าก็ยังไม่เห็นลูกเลยเนี่ย

ก็เลยรีบออกตามหากันนะครับ
จุดแรกเนี่ยไปตามจุดที่มีคนบอกว่า
เห็นน้องเฟิร์สไปแถวฝ่ายน้ำล้นลำห้วยกุด

ห่างจากบ้านของน้องเฟิร์สไปสักครึ่งกิโลเมตร
แต่หายังไงก็ยังไม่เจอนะครับ

ก็เลยไปแจ้งญาติพี่น้องผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งทางอำเภอช่วยกันหาตั้ง
เมื่อวานนี้ตั้งแต่บ่ายเย็นจนกลางดึกอะ
ก็ไปหาที่วัดกู่แก้ว วัดแถวบ้าน
กะว่าเผื่อเด็กจะเดินไปซ่อนตัวอยู่แถวนั้น

เช้าวันนี้หาใหม่ฮะ
ประหลัดอำเภอกู่แก้วนะครับ
ก็ประสานกำลังตรชดมาช่วย

ประดาน้ำก็มานะครับ
งมหากันนะฮะที่สระน้ำด้านหลังบ้านมีอยู่สองบ่อนะฮะ
บ่อหนึ่งก็กว้างห้าเมตรยาวยี่สิบเมตร
อีกบ่อก็กว้างแล้วก็ยาวสิบเมตร

แต่ก็ไม่เจอนะครับ
ฝั่งยายเขารู้ข่าวเขาก็มา

คือคุณยายเนี่ยชื่อคุณยายลำดวนบอกว่า
เชื่อว่าหลานเนี่ยต้องถูกสิ่งลี้ลับจับตัวไป
แล้วก็บังตาไว้ทำให้หาไม่เจอ

ก็เหมือนกับชาวบ้านอีกหลายคนที่เขาเชื่อเหมือนกัน
วันนี้ก็เลยมาจุดทูบขอเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเปิดทางให้หลานชายได้กลับบ้าน
เจ้าหูจักมันนั่นมันก็เลยว่าเออจำได้
มีเพื่อนบ้านนะคะเขาอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกัน
เขาบอกว่าเขาฝันนะคะครับเมื่อคืนนี้เลย
ฝันเห็นเด็กผู้ชายคนนึงมาขอความช่วยเหลือ
ในฝันบอกว่าช่วยผมด้วย
ผมหนาวแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
แล้วก็มารู้ข่าวว่ามีเด็กหายตัวไป
ก็เลยรีบมาบอกญาติเชื่อว่าน้องน่าจะสื่อมาบอก
ว่าแบบน้องยังไม่ตายนะแต่ไปช่วยด้วย
เมื่อคืนนี่เห็นบ่ จ้าฝันวางสองสามทุ่ม แล้วก็ไปฝันอีกเที่ยตอนห้าทุ่ม อืม มันอยู่ใน
ษณะใดเด็กน้อยเด้ น้องมันหายมันบอกว่าเอี่ยช่วยผมแน่มันเป็นมืดๆแต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่หม่องใดจ้ะ อืมที่ฝันนี่คือเด็กน้อยยังบ่เป็นหยัง
แม่นบ่ บ่ทันเป็นหยังจ้ะ มันมันจมว่าหนาวบ่
ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยังค้นหากันอย่างเต็มที่นะคะ
เรื่องความเชื่อถึงสิ่งลี้ลับอะไรต่างเนี่ย

เขาก็ใช้สุนัขต่อชดมาดมกลิ่น
ก็กำลังหากันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็จัดกำลังมาช่วยกันค้นหาก็อยากจะเจอ
คือมันเหมือนกับมีกลิ่นกลิ่นเด็กใกล้ใกล้กับสระน้ำหลังบ้าน

เพราะว่าตอนนี้คือยังไม่เจอใครเลยก็เลยไปหาในน้ำอย่างนี้

ก็ตั้งแต่เมื่อวานก็ถือว่ายังมีความหวังนะ

เพิ่งวันกว่านะครับหวังว่าจะเจอน้องเฟิร์สนะฮะ